ฮือฮาในโซเชียลของตำรวจค่ะคุณผู้ชม
ที่สพเมืองสิงห์บุรีการทำรงวินัยมีอะไรบ้างอะคะ
ตำรวจทหารเนี่ย สั่งขัง มีอะไรอีกก็ว่าไป สั่งขังก่อน
แต่นี่อะไรอะทำรงวินัยด้วยการเก็บขี้หมา
เฮ้ยมาไงอะ
เรื่องขี้หมาขี้หมาเฮ้ยมีด้วยเหรอ อ๋อ
ผู้กำกับชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้ง
แต่เป็นการทำกิจกรรมจิตอาสาแล้วผู้บังคับบัญชา
คือตัวผมเนี่ยเบอร์หนึ่งของโรงพักเนี่ยภูมิกับเนี่ย
ผมก็ลงพื้นที่ไปทำกับลูกน้องด้วย อืม
ขี้หมาทำรงวินัยเอาสิคะนี่เป็นมิติใหม่
ใช้คำนี้ได้ไหมที่อื่นเคยมีไหมไม่รู้
แต่ว่าสพเมืองสิงห์บุรีมีค่ะนี่เห็นไหม
คำสั่งออกมาเป็นบันทึกข้อความแบบนี้เลยนะคะ
ค่อยไล่เลียงไปตั้งแต่หัวจะหลดท้ายเลย
แล้วไปดูตรงไฮไลท์สีม่วงไฮไลท์สีม่วงค่ะคุณผู้ชมค่อยๆไล่ไปนะคะไฮไลท์สีม่วง
คืออ่านยากมากเพราะว่าเป็นลายมือไม่เป็นไรเดี๋ยวแปลความให้จัดโยธาให้เก็บขี้หมาที่เขื่อนหนึ่งเดือนนี่แหละค่ะพอหลายคนเห็นจดหมายฉบับนี้บันทึกข้อความฉบับนี้เฮ้ยเซ็นกำกับ
ด้วยชื่อของพันธุ์ตำรวจเอกอะไรอะพันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลตันเจริญรัฐ
เป็นผู้กำกับสพเมืองสิงห์บุรีนะคะ
เป็นคนออกคำสั่งฉบับนี้เองบอกว่าผมลงโทษแบบนี้จริง
แต่เป็นการร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์แทนการลงโทษทางวินัย
เพราะเราปกครองกันแบบพี่น้องแล้วผู้กำกับเองก็ร่วมเก็บขี้หมาด้วย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผู้กำกับไปเก็บขี้หมากับลูกน้องด้วย
พี่ต้นเชื่อไหม ตอนแรกถ้าถ้าพูดเฉยไม่เชื่อ
ถ้าพูดเฉยๆต้องเห็นภาพ เห็นภาพเชิญค่ะ เห็นภาพ
สองหูมัดไป ไม่ต้องดมเพราะมันเป็นขี้หมาแน่นอน
นี่ภูมิกับภูมิกับมาแถลงเองว่าจับขี้หมาจริง จับปุ๊บ
แถลงค่ะ ไม่ต้องดมเพราะมันคือขี้หมาของจริง ยกขึ้นมา สุดยอดเลยฮะ
ไม่ต้องพิสูจน์ทราบด้วยกลิ่นนะคะแค่ยืนตรงนั้นน่ะ
กลิ่นมันก็ตีเข้าจมูกแล้วค่ะ เออพี่ต้นเคยเก็บขี้หมาใช่ไหม อืม
ผมเลี้ยงหมา เพราะฉะนั้นผมเข้าใจหัวอกของท่านผู้กำกับครับผมเลี้ยงหมา
เข้าใจว่า อ๋อไอ้ใส่ถุงมา วิธีนี้ถูกต้อง ใส่ถุงหรือจะเป็น
เป็นกระดาษทิชชู่ใหญ่ๆก็ได้ แสดงว่าท่านมีความรู้
ด้านการเก็บขี้หมามาก เหมือนผม ค่ะ เออนี่คุณผู้ชมคือ
จดหมายฉบับแรกที่ให้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยก็คือเป็นการสั่งลงโทษ
ตำรวจสองนายในโรงพักนั่นแหละค่ะที่นำรถส่วนตัว
ไปจอดในช่องจอดรถของประชาชนที่มาติดต่อราชการ
ท่านภูมิกับเนี่ยท่านภูมิกับภัยทูลท่านก็เลยสั่งไปเก็บขี้หมา
แทนการทำรงวินัยนะคะเหตุผลทำไมต้องเก็บที่เขื่อนน่ะ
เพราะว่าโรงพักมันอยู่หน้าเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มักจะมีหมาจรจัดมาถ่ายเรียราชตรงนี้แหละ
ท่านก็เลยบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนบางคนมาวิ่งตรงนี้
อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจสูดอากาศหายใจกลายเป็นว่า
อากาศที่สูดไปนั่นคือสูตรขี้หมา
ท่านก็เลยบอกว่าอยากให้ประชาชนคือแบบอยู่แบบสบายใจไง